ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดระยองมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาหกโมงเย็น
มีคนที่ไปหาปลากับเพื่อนแล้วก็ถูกฉมวกยิงปลาเนี่ย คือมันลั่นใส่
นะเหล็กฉมวกนี่เสียบ อุ้ย เข้าหน้าฮะ
ทะลุแบบซ้ายมาขวาเลยอะ โอ้โห แล้วเหล็กฉมวกนะฮะ
คือดึงออกก็ไม่ได้นะชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าปลายมันเป็นแง่งอะใช่ แล้วมันเสี่ยงต่อการเสียเลือดมากอะไรพวกนี้อีก
ต้องมาโรงพยาบาลทั้งเหล็กแบบนี้
แต่นี่ก็เสี่ยงบาธยักษ์เหมือนกันนะเรื่องความสะอาดเรื่องเชื้อโรคอีกค่ะ
ปลา โอ้โหทุกผู้ชมครับหกโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นริมอ่างคลองใหญ่บ้านหมอมุ้ยหมู่สองตะบนละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
หลังได้รับแจ้งเหตุเขาก็มานำตัวผู้ชายคนนี้ส่งโรงพยาบาลกัน
ทางกู้ภัยอำเภอปลวกแดงเนี่ยนี่ฮะไปรับตัวมา เจ็บหนักเลยนะครับ
คือที่เกิดเหตุเนี่ยเขามีคนไปหาปลาเป็นผู้ชายนะฮะหาปลากันอยู่สามคน
ตอนที่ไปถึงที่นั่งอยู่ริมคลองนะกู้ภัยบอกแต่คนนี้ผู้ชายคนนึง
เหล็กฉมวกยิงปลาเนี่ยเสียบเข้าที่ใบหน้า โหนกแก้มซ้ายทะลุไปถึงจมูก
ชื่อสารสบุญลาบอายุสามสิบปีนี่ฮะก็รีบพาตัวช่วยเหลือ
ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ เพื่อนของสาโรธบอกว่า
มาหาปลากันเป็นประจำที่นี่นะฮะ ก็คือที่ริมอ่างคลองใหญ่บ้านหมอมุ้ย
ช่วงที่เกิดเหตุกำลังดำน้ำกันอยู่เพื่อหาปลานะฮะดำน้ำไป ยิงฉมวกยิงปลานะครับ
ก็ดำกันตามปกติต่างคนก็ต่างดำแล้วฮะ ขณะเกิดเหตุสาโรธเขาก็ดำน้ำเหมือนกันนะครับ
แล้วอยู่เนี่ย ไกลปืนมันลั่นทำให้เหล็กฉมวกพุ่งเข้าเสียบใบหน้า
ซึ่งตอนนั้นเพื่อนของเขาเนี่ยบอกว่า คิดว่าเป็นกิ่งไม้นะที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย
อาจจะไปเกี่ยวไกลปืนทำให้ปืนฉมวกเนี่ยมันลั่น แล้วปืนยิงปลาที่มีฉมวกเนี่ยมันมีระบบ safety นะครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ยิงกันเองอย่างแน่นอน นะเป็นปืนฉมวกของสาโรธเองของคนเจ็บเองที่มันลั่นแล้วก็โดนตัวเอง ค่ะ
พี่เขาบอกผมยังเคยโดนแบบลั่นโดนขาตัวเองเลย เดี๋ยวต้องให้คุณสาโรธเขาเขาหายดีก่อนแล้วก็เล่าให้ฟังนะเนี่ย
ตอนที่พามาถึงก็ คือ โอ้โหจะพูดอะไรก็ลำบากเห็นไหม แต่ฉมวกมันยาวขนาดนี้มัน
ผมว่าจะถือไว้ระหว่างว่ายน้ำด้วยอะไรด้วยมันอาจจะเข้าพอดีนะฮะ
ทางอาสากู้ภัยอำเภอปลวกแดงนะครับคุณพรชัยขันเงินบอกว่า
ตอนที่ไปพาคนเจ็บมาโรงพยาบาล ต้องขับรถแบบช้านะฮะแบบประคับประคอง
เพื่อไม่ให้เกิดการสั่นสะเทือน นะให้สะเทือนน้อยที่สุด เพราะว่าเขาเจ็บมาก ค่ะ อืม
นี่ฮะต้องระวังเรื่องการตกหลุมด้วยนะตอนนี้ก็อาการปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ทางกู้ภัยก็เลยฝากบอกว่ายังไงก็ ระมัดระวังกันหน่อยกันแล้วกัน บางทีไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไปยิงปลา
สุดท้ายโอ้โหมันเข้าหน้าตัวเองเลย จริงจริงเคสนี้ก่อนอันนี้ก็มีอยู่เคสหนึ่งเหมือนกันนะ
ตอนนั้นเขาก็ใช้ฉมวกยิงปลาเหมือนกันแล้วก็ลั่นเข้าแก้มตัวเองตอนนั้นเขาบอกเลยว่าพอรักษาหายแล้วอะ
จะเลิกยิงปลาแล้วจะไปบวชเลย เพราะว่าหลายคนเห็นแล้วบอก
ก็ปลาที่ถูกยิงมันก็เข้าอย่างนี้แหละ ขอให้หายไวๆนะฮะ อืมนั่นแหละค่ะ นะ